คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ มีนาคมหน่อยนะคะ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปยิงพี่ภรรยาตัวเองจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะไปจับได้ที่ระยองค่ะ
ซึ่งเขาบอกปมเหตุมาจากถูกท้าทายแล้วก็เงินจำนวนห้าหมื่นบาทนะคะ
ตำรวจจากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายแล้วก็สภวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
ร่วมกันจับกลุ่มนายสุรศักดิ์สะหงทองผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่าแล้วก็พรบอาวุธปืน
หลังจากที่ไปยิงพี่ชายของภรรยา
จริงตำรวจเนี่ยจับตัวได้ตั้งแต่วันที่สามเมษายนแล้ว
ด่านตรวจในเขตพื้นที่สพเวียงป่าเป้านะคะ
ตอนนั้นเนี่ยพอผู้ต้องหาเจอด่านตรวจปุ๊บนี่เขาวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางเลยค่ะ
ทิ้งรถกระบะเอาไว้แต่ตำรวจก็ไปตามจับตัวมาได้
โดยพบว่าในกระเป๋าเนี่ยเหมือนมีการเตรียมเสบียงเตรียมเสื้อผ้า
กบดานเต็มที่ซึ่งเขาก็อ้างบอกจะเอาไปใช้ชีวิตอยู่ในป่า
เบื้องต้นสารภาพนะคะว่าที่ยิงเนี่ยเพราะว่าถูกท้าทายแล้วมีประเด็นการทวงเงินกันห้าหมื่นบาท
ตำรวจจับตัวได้ตั้งแต่สามเมษายนแต่เพิ่งจะพามาถึงสภ.วังจันทร์เนี่ยวันนี้
และจะส่งฝากขังสารจังหวัดระยองในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงค่ะ
ตอนที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยครอบครัวของคนเจ็บเขาก็อยู่กันแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
เพราะเขากลัวว่าคนร้ายจะหวนกลับมาเกาะเหตุอีกหรือเปล่านะคะ
พอจับได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็โทรหาลูกสาวคนเจ็บค่ะ
ก็บอกว่าเออตอนนี้จับคนที่ยิงพ่อได้แล้วนะเธอบอกเธอก็โล่งใจแล้วรู้สึกปลอดภัยขึ้น
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยที่จับตัวคนร้ายได้นะคะ ทางบ้านก็รู้สึก ปลอดภัยค่ะ เขาจับได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำงานได้เร็วค่ะ แล้วก็มีข่าวอะไรก็คอยบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ครับคือทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งรัดเต็มที่
แล้วก็ประสานงานกับหนูอยู่ตลอดเนาะ ครับ ก็ขอชื่นชมการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเคสนี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยมันมีภาพวงจรปิดจับภาพคนเจ็บที่กำลังนั่งกินเบียร์อยู่กับญาติแล้วก็เนี่ย
เห็นไหมมีการหยิบขวดเบียร์แล้วเดินไปที่รถเหมือนไปหยิบของตรงประตูเนี่ยเดินไปที่ฝั่งที่ประตูฝั่งคนขับ
แล้วก็เหมือนไปหยิบของไปอะไรไม่รู้แล้วก็หายจากกล้องไป
แต่ฟังจากคำพูดก็มันมีลักษณะทำนองเหมือนจะมีเรื่องกันอยู่
บอกอย่าไปเอามันเลยอย่าไปตีเลยจนเนี่ยค่ะเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง

สุดท้ายก็จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ

พอไปค้นบ้านของคนก่อเหตุนะคะบ้านของเขาเนี่ยเปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะ
แต่ตำรวจไปตรวจดูโอ้โหนี่เปิดเป็นอู่หรือว่าเปิดเป็นร้านขายปืนกันแน่
เจอปืนแปดกระบอกในบ้านเป็นปืนยาวไทยประดิษฐ์จุดสามสองหนึ่งกระบอก
ปืนยาวไทยประดิษฐ์จุดสองสองอีกหนึ่งกระบอกปืนยาวไทยประดิษฐ์จุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
ลูกซองสั้นแบบประกอบเองสองกระบอกปืนปากกาแบบประกอบเองจุดสองสองอีกสามกระบอก
แล้วลูกปืนนะคะ ขนาดจุดสองสองนี่ห้าสิบเจ็ดนัดจุดสามสองนี่เจ็ดนัดจุดสามแปดสิบสี่นัด
กระสุนปืนลูกซองขนาดสิบสองอีกสิบแปดนัดแล้วก็มีสายสะพาย
ตำรวจบอกโอ้โหเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะว่า คุณมีปืนเยอะขนาดนี้นี่
เอาไปทำอะไรอะแล้วคุณก็ไปยิงคนอื่นเขาด้วยอะ